ทำให้ภาครัฐร่วมมือกับเอกชนนะครับ
เป็นการดึงนักวิ่งนักท่องเที่ยวชาวไทย

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
นักวิ่งกว่า หนึ่งหมื่น คนทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพ

พร้อมสตาร์ทเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งระดับ

อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีริขันธ์
งานนี้เป็นการผลึกกำลังของทุกภาคส่วน

หน่วยงานภาครัฐและผู้ประกอบการท่องเที่ยว

ก่อนลงวิ่งทุกคนจะได้วอร์มอัพร่างกาย

รวมถึงเจ้าตัวนี้ด้วยออกท่าออกทาง

นอกจากการจัดกิจกรรมใช้กีฬาเข้ามาแบบนี้นะคะ

ยังสามารถที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ด้วย
อย่างการจัดงานที่เมืองหัวหินนะคะ

นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมวิ่งส่วนใหญ่ใช้โอกาสนี้
เข้ามาพักผ่อนในหัวหินและออกกำลังกายไปด้วย
ซึ่งไม่กังวลว่าจะเกิดเหตุรุนแรง
เพราะมั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัย และอยากให้จัด
ทุกปี หนึ่งคือทุกคนได้ออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมคะตื่นเช้ามาได้ออกกำลังกายดีกว่านอนอยู่ที่บ้านเฉยๆสองก็คือเป็นการกระตุ้นหัวหินแน่นอนทุกคนอย่างเราเราก็อยากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราชอบวิ่งอยู่แล้วแล้วเราก็มั่นใจในหัวหิน
แล้วก็มาดึกแค่ไหน
แล้วก็ขับรถมาฝนตกแล้วก็ยังผ่าฝนมาใช่ค่ะ
ก็ต้องเข้าร่วมเพราะปกติเป็นชอบแบบนี้ด้วย
จะพยายามเพื่อสุขภาพ
ผู้จัดงาน Run for หัวหินคาดหวังว่างานนี้
จะช่วยสร้างรายได้ให้แก่โรงแรมร้านอาหาร

สะท้อนว่านักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นที่จะมาท่องเที่ยวในหัวหิน
ถือเป็นการช่วยกระตุ้นท่องเที่ยวและใช้จ่ายในหัวหินเพิ่มขึ้น

ก็สามารถที่จะบรรจุให้เป็นกิจกรรมกีฬาหลัก

แต่ละปีเราก็จะมีกิจกรรมกีฬาหลักที่เป็นอินเตอร์
เช่นบีชโปโลหรือเทนนิสปีใหม่
จากนี้ไปเราก็สามารถที่จะใส่ Run for หัวหิน
เป็นกิจกรรมอินเตอร์ที่สามารถจะเชิญชวน

การโหนกระแสในยุคที่คนไทยรักสุขภาพ
จัดกิจกรรมด้านกีฬาถือเป็นโอกาสอันดี

ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้รายได้จากการท่องเที่ยว
เติบโตได้ตามเป้าหมายที่ สองล้านสี่แสนล้านบาท สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวี